อย่าเลยเหมือนวิวแชร์เลย

คือคอนเสิร์ตเขาคึกคักมากเนี่ยเห็นไหมภาพ

คนดูทั้งหมดรู้ไหมคุณผู้ชมนะคะ

นี่ไม่นับไลค์กลุ่มปิดนะคะอีกสองหมื่นคน

เพลงแดนแบบโอ้โหสนั่นหวั่นไหวค่ะ
แถมได้ศิลปินในดวงใจพี่จักรชวินค่ะ

เป็นแขกรับเชิญด้วยนะคะนี่นะคะ
ก่อนระเบิดความฟินด้วยการควงคู่จิ้นชาลอทค่ะ

หลายคนนึกว่าเขาแต่งงานกัน

มันฟินมากไปดูเลย

และช่วงที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคุณผู้ชมให้ดูเลยค่ะ

คุณแม่เนี่ยคือที่เรารายงานข่าว

คุณแม่ป่วยอยู่แต่คุณแม่สามารถมาร้องเพลงได้
มาสดใสคุณผู้ชมคือมาเซอร์ไพรส์เนี่ยแหละค่ะชุดแดงแบบนี้เลยค่ะจับเพลงร้องเอ่อ

นักร้องบ้านนอกคู่กับลูกสาวค่ะ

อิงฟ้าบอกว่าจริงเนี่ยคือหลอกล่อแม่

คือแม่เป็นนักร้องเดินสายมาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน

แล้วน้ำตามันก็ไหลท่วมจอแบบนี้ค่ะ
ขึ้นเวที ปิดท้ายบอสณวัฒน์ทำไงรู้ไหมคุณผู้ชม

เอาไปชมแบบช็อตประทับใจกันเลยดีกว่าค่ะ

ด้วย จะไม่ให้มาคอนเสิร์ตแต่ว่าด้วย
ขอเสียงปรบมือให้คุณแม่หน่อยนะ

และนี่คือประมวลภาพความสุดยอดของอิงฟ้ามหาชนตัวจริง

ก็อดแบบกั้นน้ำตาไม่อยู่คิดถึงแม่ตัวเองนี่แหละ
นี่แหละอีกหนึ่งความดีก็คือน้องกระตันยูไง
ส่งให้น้องได้ดีขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะ
เรื่องความกระตันยูเราซึ้งใจและอิงฟ้านะคะ
แต่ว่านี่ช่วงนี้เรามาดูแลตัวเองดีกว่าไหม
อย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าดูแลตัวเองดีขึ้นดีกว่า